คนเท่าคนแก่ที่อยู่บ้านเพียงลำพังอะค่ะคือหลอกเป็นเซลแมนมาขายของ แล้วจู่ๆก็เอาเงินไปซะอย่าง อ่า
เดี๋ยวเล่าเรื่องนี้ให้ฟังฝากเตือนภัยกันไว้ด้วยตั้งใจฟังนะคะ
นี่คุณผู้ชมไปที่บ้านหลังแรกก่อนนะบ้านหลังแรกก็คือบ้านคูตำบลสัมพเนียงนะคะ
อยู่อำเภอโนนแดงจังหวัดนครราชศรีมาคุณป้าโป๋ยประจิตนะคะ
ชาวบ้านผู้เสียหายอันนี้คือของที่เซลลแมนเอามาขาย
คุณป้าเล่าให้ฟังบอกว่าหลายวันก่อนนั่งทานข้าวเช้าอยู่กับสามีจู่นะ
มีเซลลแมนคนหนึ่งทำทีท่าว่าจะเข้ามาขายเตาแก๊สอันเนี้ย ครับ
ตัวเองก็บอกว่าไม่เอาที่บ้านมีเตาแก๊สใช้อยู่แล้ว
แมนคนนั้นก็เลยเอามือมาอ๋อไม่เป็นไรคุณป้า
แล้วก็มาจับร่างกายคุณป้ามาสัมผัสร่างกายคุณป้ากับสามี
เอาไม่เป็นไรเอามาแตะตัวไม่เป็นไร
จากนั้นคุณป้าบอกว่ารู้สึกตัวสะดุ้งเออ
และจำความไม่ได้อีกเลยค่ะจนกระทั่งช่วงเย็นน่ะ
มีเพื่อนบ้านมาตะโกนเรียกนะตัวเองถึงได้สติขึ้นมา
แต่มีอาการมึนมึน มึนหัวก็เลยต้องไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลหลายวันเลยนะ
กว่าจะหายครับพอหายปั๊บจำความได้แล้วอ๋อ
ก่อนหน้านั้นมันมีเซลแมนคนนั้น มาให้ตัวเองเนี่ยจะซื้อ เตาแก๊สอะ
เนี่ยอันนี้ในราคาสามพันบาทตอนนั้นน่ะ
คุณป้าบอกว่าป้ามีเงินอยู่แค่สามพันมีเงินติดตัวอยู่เท่านี้
ก็เลยบอกว่าไม่เอาไม่ซื้อเพราะว่าที่บ้านมีแล้ว
ปรากฏว่าสลบไป มาพบอีกทีก็คือเงิน สามพัน บาทเนี่ย
ศูนย์หายไปแล้วค่ะเป็นค่าเตาแก๊สไปเรียบร้อย เอาเหรอ
ซื้อโดยไม่ทันตั้งตัว สุดท้ายก็ได้เตาแก๊สมาจนได้
แต่เงินหายไปอย่างนี้แถมคนร้ายนะ
ยังไปบ้านหลังอื่นต่อด้วยนะคะแต่ว่ามีชาวบ้านเขารู้ทันว่าเนี่ย
น่าจะเป็นมิจฉาชีพแน่เลยก็เลยขู่ไปเลยบอกว่าเดี๋ยวจะแจ้ง
ผู้ใหญ่บ้านนะคนร้ายไว้ตัวทันหลบหนีไป
ไปอีกที่นึงมีอีกหลังนึงบ้านโพนทองตำบลโพนทอง
อำเภอศรีดาจังหวัดนครราชศรีมาเหมือนกัน ค่ะ
ชาวบ้านที่นี่ก็โดนโดนแก๊งมิจฉาชีพมาออกอารวาสค่ะ
หมู่บ้านนี้อยู่ห่างจากหมู่บ้านเมื่อสักครู่นี้สามกิโลเมตรเท่านั้น
ไม่ไกลกัน ไม่แน่ใจว่าจะเป็นคนเดิมไหม ครับ
ป้าสมจิตนะคะเล่าให้ฟังถูกแก๊งมิจฉาชีพมาหลอกขายเครื่องกรองน้ำ
แถมอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าด้วย ของแถมมีเยอะมากเลยเนี่ย ครับ
ถ้าคุณป้าซื้อเครื่องกองน้ำกับอุปกรณ์นะก็จะมีของแถมนะ
มีลำโพงเครื่องเสียงนะมีหม้อหุงข้าวมีมีดอุปกรณ์ทำครัวแถมด้วยนะ
อวดอ้างสรรพคุณสารพัดเลยอุ้ยรักษาโรคได้เออ
เครื่องกองน้ำอันนี้ดีมากอย่างนั้นอย่างนี้ร่วมวิจัยกับโรงพยาบาลแห่งนั้นแห่งนี้ในกรุงเทพ
ทำให้มีผู้เสียหายที่เขาคิดว่าตัวเองมีโรคประจำตัว
แล้วเขาเชื่อว่าดื่มน้ำแบบนี้มันจะรักษาโรคได้
อย่างโรคเบาหวานโรคอะไรต่างแบบนี้ ซื้อไปสูญเงินไปเกือบสามหมื่นบาท
เยอะนั่นน่ะ เนี่ยคุณผู้ชมอันนี้คือภาพคนร้ายที่คุณป้าเขาบอกเนี่ย
ทำตัวมาเป็นเซลลแมนเซลลแมนไม่ได้หมายความว่าเป็นผู้ชายอย่างเดียวนะ
คุณผู้ชมแต่เขาอาจจะทำกันเป็นกลุ่มเป็นแก๊งที่เขาเรียกว่าแก๊งมิจฉาชีพ
ครับซึ่งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนายวิสิตกล้าหารนะคะผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านพลทอง
เล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อวันก่อนก็มีแก๊งมิจฉาชีพเข้ามาแบบนี้เหมือนกันเลย
มาทำไม ทำทีมาขายน้ำยาซักฟอกแล้วก็อ้างว่าตัวเองเนี่ยเป็นตัวแทนบริษัทนะ
แจกโชครับปีใหม่นะเพิ่งจะผ่านปีใหม่มาจะให้ชาวบ้านเนี่ยจับฉลากลุ้นรางวัลใหญ่ด้วย
ครับ อืม ยังไง แต่พอจับรางวัลได้ปั๊บ ยังไงรู้ไหมคุณ ได้ของรางวัลแล้วอะ
ชาวบ้านที่จับได้ต้องจ่ายค่าภาษีด้วยนะ ภาษีอีก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ภาษี
อันนี้ต้องจ่ายให้เขานะเขาจับรางวัลให้ได้แล้ว เอ้าทำไมเป็นงั้นน่ะ
จับรางวัลได้แต่ต้องจ่ายภาษีเกือบ สองพัน บาทแน่โชคดีนะ
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเขาบอกว่าน้องชายเขากลับมาบ้านพอดีเขาเห็นว่าเฮ้ย
แก๊งนี้น่าจะเป็นแก๊งมิจฉาชีพนะก็เลยยกโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายรูป
แต่คนร้ายเนี่ยเห็น แล้วคนร้ายมีการขู่ด้วยนะว่าไง
บอกว่าจะทำร้ายร่างกายถ้าถ่ายรูปเก็บไว้
หลังจากนั้นเพ่นหนีไปเลยเพ่นออกจากพื้นที่อย่างรวดเร็ว ครับ
มากันหลากหลายรูปแบบหลากหลายกลยุทธ์วิธีการในการช่อกงหลอกลวงมากเลยนะคะ
สำหรับมิจฉาชีพสมัยนี้แต่ไอ้ที่น่ากลัวคือเนี่ย
คุณป้าที่โดนป้ายยา แล้วก็ไม่รู้สึกตัวไปเลยอะ อืมครับ
ฝากเตือนแล้วกันคุณผู้ชมเตือนภัยไม่ว่าจะเป็นพี่น้องชาวจังหวัดนครราชศรีมา
หรือพี่น้องในจังหวัดไหนก็ตามที่ดูอยู่ตอนนี้อยากจะให้เพิ่มความระมัดระวังตัวมากขึ้น
ใครมาขายของในบ้านหรืออะไรแบบนี้อย่าเพิ่งต้อนรับขับสู้เขา
นะดูให้แน่ชัดกันก่อนนะคะโดยเฉพาะบ้านที่มีคนเท่าคนแก่อยู่บ้านเพียงลำพัง
อันนี้อาจจะโดนหลอกได้ง่ายมากแล้วมันเคยเกิดกรณีแบบนี้ด้วยนะ
คือเข้ามาคุยทำทีเป็นแบบนี้คุณยายเนี่ยก็ไปต้อนรับขับสู้เอาน้ำมาให้กลับมา
ขโมยเงินคุณยายไปเลย แบบนี้ก็มีเพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ก็คนไทยมีน้ำใจนะ
ฝากย้ำฝากเตือนด้วยคนเท่าคนแก่อยู่บ้านเนี่ย
ก็ต้องปิดบ้านให้มิดชิดอย่าให้ใครเดินเข้าไปเข้ามาบ้านได้นะจ๊ะ
ยังไงถ้าพบผู้ต้องสงสัยยังไงนะคะฝากแจ้งผู้นำชุมชนหรือโทรศัพท์แจ้งตำรวจได้ทันทีเลยนะคะ